เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ศิลปินคนดังในวงการบันเทิงของเราได้มีการรวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตการกุศลที่มีการถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ในเวอร์ชันอะคูสติก
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ
บรมนาถบพิตรผู้มีพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น โดยเบิร์ตเอกชัยเจรกุลแชมป์กีตาร์
คลาสสิกระดับโลกได้อันเชิญมาแสดงในคอนเสิร์ต
ซึ่งได้มีการรวบรวมบทเพลงพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
หนึ่งจักรวาลเก่งทัชยะและอีกมากมาย
มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงของพ่อด้วยหัวใจแห่งความจงรักพักดี
และเพื่อร่วมการถ่ายทอดขออภัยค่ะและเพื่อร่วมการถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
การแสดงดนตรีและขับร้องบทเพลงพระราชนิพลอันทรงคุณค่าค่ะ

มาบันเลงผ่านกีต้าคลาสสิกออกมาได้อย่างไพเราะมากๆเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ค่ะ
ที่ร่วมกันสืบสารแล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงของพ่อออกมาได้อย่างงดงามลงตัวมากทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะ